ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยไปพร้อมประจำตามจุดต่าง
แล้วนะคะที่จะมีการชุมนุมนัดรวมตัวกันในวันนี้
แล้วก็ยังมีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยนะคะ
ตอนนี้บรรยากาศล่าสุดจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปติดตามที่จุดแรกกันก่อนเลยนะคะ
กับคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิฝั่งพหลโยธินนะคะ เชิญคุณวิมลวรรณเลยค่ะ
ตอนนี้รถคันไหนที่จะมุ่งหน้ามาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ
บริเวณด้านหลังของดิฉันจะเห็นได้ว่ามีกาดอาสาของกลุ่มราษฎรหกสามค่ะ
ที่วันนี้มาปิดกั้นการจราจรทางเข้าไปในอนุสวรีชัยสมรภูมิ
โดยจุดที่ยืนอยู่ก็คือบริเวณใต้ทางด่วนนะคะ
หากว่ามาถึงบริเวณผลโยธินซอยสองทางกาดอาสานะคะ
ก็จะมีการขอความร่วมมือประชาชนค่ะในการเลี้ยวซ้ายไปทางด้านของดินแดงนะคะ
ขณะเดียวกันเดี๋ยวเราจะไปดูการจราจรนะคะ
เดี๋ยวกล้องของเรานะคะจะแพนไปให้เห็นนะคะว่า
รถนั้นค่อนข้างที่จะติดขัดเลยทีเดียวนะคะ
รถที่มาจากสะพานควายมุ่งหน้ามาทางอนุสวรีชัยสมรภูมิ
จะถูกปิดกั้นการจราจรด้วยกาดอาสาของกลุ่มราษฎรหกสาม
ปฏิบัติการนี้เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ
ทางกาดอาสาหลังจากที่เพจเยาวชนปลดแอกได้มีการประกาศว่า
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจะเป็นจุดหลักในการชุมนุมเพื่อกดดันขับไล่รัฐบาลในวันนี้
หลังจากนั้นกลุ่มกาดอาสาค่ะประมาณสิบคนก็ลงมาบนพื้นผิวการจราจร
แล้วก็ขอความร่วมมือนะคะจากกลุ่มราศดรที่อยู่ตามจุดต่างๆ
ให้ลงมาช่วยกันปิดกั้นการจราจรเพื่อเปิดทางให้กลุ่มผู้ชุมนุมสามารถที่จะลงไปในพื้นผิวการจราจร
อนุสวรีชัยสมรภูมิได้เราจะเห็นว่ารถที่มาจากสะพานควาย
เมื่อมาถึงจุดนี้นะคะจะถูกเบี่ยงรถไปด้านซ้ายให้ออกไปทางดินแดงนะคะ
ไปทางดินแดงไปทางหน้าสำนักงานปปสเพื่อที่จะเลี่ยงไปในเส้นทางอื่นค่ะ
จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีรถของกลุ่มราษฎรหกสามรถของวินมอเตอร์ไซค์
รถของเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะที่เข้ามาในพื้นที่ได้
เราได้สอบถามทางกาดอาสานะคะบอกว่ารถที่จะเข้ามาในพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาในพื้นที่ได้นะคะ
หากว่าเป็นรถที่มีความต้องการที่จะไปโรงพยาบาลบริเวณใกล้เคียงกับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
กล้องของเรากำลังจับอยู่บริเวณใต้ทางด่วนมีรถเข้ามาสัญจรจำนวนมาก
มีเจ้าหน้าที่หลายนายนะคะที่มาอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลความเรียบร้อย ส่วนเรื่องของรถประจำทางนะคะ
หากว่ามาถึงบริเวณโดยรอบของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจะมีเจ้าหน้าที่ขสมกค่ะคอยบอกเส้นทางในการเลี่ยงไปตามเส้นทางต่างๆนะคะ
เดี๋ยวกล้องเราจะไล่มาเรื่อยๆจนเห็นว่ามีรถที่ลงมาจากทางด่วนมุ่งหน้ามาทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
ยังมีรถที่เข้ามาในพื้นที่อยู่แต่เนื่องจากในขณะนี้มีมวลชนราษฎรหกสามเข้ามาในพื้นที่ของอนุสาวรีย์ชัยแล้วก็ลงไปในพื้นผิวการจราจรแล้ว
นั่นหมายถึงว่าแม้ว่าคุณจะสามารถลงมาจากทางด่วนแล้วลงมาที่อนุสาวรีย์ชัยได้นะคะ ก็จะประสบกับปัญหาเรื่องของการจราจร
จึงอยากจะมีการประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนที่จะเข้ามาใช้เส้นทางค่ะว่าหลีกเลี่ยงน่าจะดีกว่านะคะ
ไม่เพียงแค่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเท่านั้นนะคะที่ทางกลุ่มราษฎรหกสามประกาศเป็นพื้นที่การชุมนุมและเป็นพื้นที่การชุมนุมหลัก
แต่ก็ยังมีจุดต่างๆที่มีการชุมนุมของกลุ่มราษฎรหกสามอยู่ด้วยค่ะแล้วนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ